ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ต่อ
ลอตเตอรี่หายตกลงหายจริงหรือไม่จริงยังไง
ต้องรู้ให้ได้ค่ะเรื่องนี้มันต้องรู้ให้ได้
สงสัยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามใบ สิบแปดล้าน งวด สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ในเป้งบอกว่าสงสัยว่าพี่ชายร่วมกับน้าสาวขโมยไปแน่เลย
เป้งวางเอาไว้ในกล่องทิชชู่บนตู้เย็นวันหวยออกเนี่ยพี่ชายแปลก
เหมือนกับไปรื้อตู้เย็นแล้วก็ขนข้าวขนของออกจากบ้านไปเลย
แล้วก็อยู่ดีร่ำรวยผิดปกติทีนี้ค่ะวันนี้เราไปคุยกับภรรยาของในเป้ง
เพราะภรรยาของในเป้งบอกว่าดิฉันอยู่ด้วยตลอด
อยู่ด้วยตั้งแต่ไปหาหมอปลาไปแวะซื้อลอตเตอรี่
แล้วเราก็ไปคุยกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาด้วย
ว่าตกลงงวดวันนั้นเนี่ยสิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมีใครไปขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
วันนี้นะคะคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับภรรยาของในเป้งนายศรีอนนท์แสงอรุณอายุสามสิบสี่ปี
ภรรยาชื่อว่านางเพชรนารานางน้อยอายุยี่สิบแปดนะคะ
เป้งเป็นคนที่บอกว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่สามใบรางวัลที่
หนึ่งงวดสิบหกมิถุนายนสิบแปดล้านเนี่ยนะคะ
ภรรยาของในเป้งบอกว่าวันที่ในเป้งไปหาหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ที่จังหวัดเพชรบุรีเธอก็ไปด้วยค่ะ
ยืนยันว่าขากลับแวะกินข้าวที่ปั๊มน้ำมันที่ทันสมัยที่สุดในโลก ครับ
สามีขอเงินเธอไปสองพันลงไปเลือกดูร้านอาหาร
พอเธอลงจากรถเดินตามไปที่ร้านอาหาร
ก็เห็นว่าสามีซื้อลอตเตอรี่มาแล้วค่ะ
ดังนั้นจังหวะที่ซื้อภรรยาไม่เห็นค่ะครับ
คือเห็นตอนที่ซื้อแล้วภรรยาบอกว่าตัวในเป้งอะ
ลอตเตอรี่มาให้เธอเก็บในกระเป๋าเธอเห็นเลยว่ามีสามใบจริง
แต่ไม่ได้ดูตัวเลขค่ะว่าเป็นตัวเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่า
ทีนี้ก็กลับบ้านภรรยาก็ยื่นลอตเตอรี่คืนให้ในเป้ง
เป้งกำลังจะอาบน้ำ ก็เลยเสียบลอตเตอรี่ไว้ในกล่องกระดาษทิชชู่
แล้วก็วางไว้บนหลังตู้เย็นภรรยายืนยันว่าไม่ได้โกหกเพื่อช่วยสามีนะคะ
ยืนยันว่าลอตเตอรี่มีสามใบจริงไม่มีซองพลาสติกด้วย
ภรรยาบอกว่าเชื่อว่าในสิงห์พี่ชายของในเป้งขโมยลอตเตอรี่ไปแน่ๆเพราะถ้าบริสุทธิ์ใจจริงๆจะหนีไปทำไมที่ในสิงห์อ้างว่ามีเงินเดือนเป็นหลักแสน
ก็ไม่จริงที่ผ่านมาในสิงห์ยืมเงินตลอด
เคยมาหลอกยืมเงินสี่หมื่นว่าจะไปทำงานเกาหลีสุดท้ายเกาหลีก็ไม่ได้ไป
เงินก็ไม่ได้คืน อืม
ไม่ได้ดูว่าเขาซื้อลอตเตอรี่มีแต่เขามายื่นให้
แต่นี่ก็ไม่รู้นี่ก็จับใส่กระเป๋ามาถึงบ้านก็ยื่นให้เขาไป
ก็ไม่ได้ดูเลขอันนี้เชื่อเลยว่าเป็นเขา
คนเราถ้ามันไม่ผิดมันไม่ออกไปหรอกถ้ามันไม่มีอะไรมันไม่ไม่ไปหรอก

คนเรามันไม่มีตังค์มันไปไม่ได้ ถ้าคนเรา เราไม่มีตังค์เราไปเที่ยวอะไรไหมไม่ได้
ใช่ยืมทุกเรือนเลยค่ะเนี่ยค่าบ้านไม่เคยจ่าย
หนูต้องมานั่งจ่ายค่านงค่าน้ำค่าน้ำค่าไฟ
วันนั้นเขาจะมาตัดค่าน้ำหนูต้องไปดิ้นลนไปจ่ายแฟนหนูไปจ่าย
ไม่ได้เล่นเลยวันนั้นอะหนูเอาโทรศัพท์พี่เขาออกไปใช่ไหม

หนูไม่มีโทรศัพท์หนูแล้วเอาโทรศัพท์เขาออกไปเขาบอกว่าเขายืมโทรศัพท์จะโทรหาเพื่อน
เขาไม่ให้ยืมหนูก็ได้ยินแค่นี้แหละพี่เขาพูดให้ฟังใช่
หมายถึงใครยืมโทรศัพท์ใครเนี่ยพี่พี่เป้งยืมโทรศัพท์
ลุงสิงใช่แต่เขาไม่ให้ยืมเออไอดี้ก็เลยโมโหแค่นั้นแหละ
แต่ว่าเรื่องเล่นเขาลงคาร่าอะไรไม่รู้หนูก็ไม่รู้อันนี้
ไม่ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับเลย
ไม่มีใครบังคับมันก็มานอนอยู่ตรงหน้าห้องพอดีมันมีโซฟาอยู่
ทีนี้พอข้างบนเขาย้ายออกมันก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน ไม่มีใครไม่มีใครบังคับ
ใครจะไปบังคับคนอะ ล่าสุดวันนี้นะคะในเป้งก็เลยพาภรรยาไปพบตำรวจสนคลองตัน
เพื่อยืนยันว่าวันซื้อลอตเตอรี่ภรรยาไปด้วยเพื่อเป็นพยานนะคะ
ว่ามีการซื้อลอตเตอรี่ที่ปั๊มน้ำมันจริงจริง ซึ่งภรรยาบอกว่าซื้อจากคนขายเร่นะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่เห็นตอนซื้อนะคะเห็นตอนที่ลอตเตอรี่อยู่ในมือในเป้งแล้วในร้านอาหารนะคะ
เมื่อวานพวกแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ปั๊มบอกว่าเขาจะมีอยู่สามแผงใหญ่ใหญ่ ใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามีคนขายเร่หรือเปล่าเนี่ยแต่ภรรยาบอกซื้อจากคนขายเร่
แต่ก็ไม่แน่ใจว่ารู้ได้ยังไงเป็นคนขายเลขจะเป็นเดินเดินอยู่เนอะไม่ได้เป็นแผงหลักอะไรแบบนี้เนาะ ครับ
ด้วยนะคะไปขอข้อมูลการใช้โทรศัพท์เพื่อยืนยันว่าโทรศัพท์ไปหาหมอปลามือปราบสัมภเวสีใน
เขาเปิดประเด็นมาว่าผมบังคับหลานชายว่าให้หลานชายบังคับพูด
ผมไม่ได้บังคับครับผมไม่ได้บังคับเลย

ถ้าไม่อยู่ถ้าไม่พูดไม่อยู่บ้าน

แล้วคำพูดของเขาเนี่ยเขาเคยจำได้ไหม

ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อะไรยังไงยอมรับครับ
แต่ผมมั่นใจว่าผมซื้อแล้วสลากผมหายจริง
มั่นใจแค่ตรงนี้แล้วก็สงสัยพี่ชายแค่นั้น

ในงวดวันนั้นเนี่ยตกลงแล้วมีใครเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลหรือเปล่า
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับเรื่องจากสนคลองตันนะคะ
ที่ในเป้งไปแจ้งความเอาไว้แต่สำนักงาน
ลากินแบ่งรัฐบาลตรวจสอบเบื้องต้น มีคนถูกรางวัล งวดเดียวกันจริง
แต่เป็นที่จังหวัดราชบุรีห่างจากจุดที่ในเป้งซื้อลอตเตอรี่ไปสองกิโลค่ะ
แต่เขาไม่ได้ถูกสิบแปดล้านนะเขาถูกสิบสองล้าน
ที่มีคนมาขึ้นเงิน แล้วไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนลอตเตอรี่สิบแปดล้านที่อ้างถึงยังไม่มีการมาขึ้นเงินค่ะ
อืมดังนั้นใครเก็บเอาไว้แล้วยังไม่ขึ้นเงินหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้แต่ถามว่ามีมาขึ้นเงินหรือยังสิบแปดล้านเนี่ย
ยังนะคะปกติแล้วถ้าเป็นลอตเตอรี่ชุด
จะมาขึ้นทีละใบก็ได้ดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาไม่ได้ขึ้นทีเดียวสิบแปดล้านนึกออกไหม

ก็ต้องรอเรื่องจากตำรวจรอข้อมูลหลักฐานจากการรวบรวมของตำรวจด้วย
คือมันก็ต้องไปดูว่าคนมาขึ้นเงินชื่ออะไรโอนเข้าบัญชีไหน
เลขชุดอะไรยังไงแต่ว่าตัวในเป้งเองเขาก็จำอะไรแทบ

ใช่จำได้แค่เลขว่าเลขอันนี้คือเป็นเลขที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งแน่
แต่ไม่มีใครเห็นเลขบนลอตเตอรี่เลยสักคนคนที่อยู่รอบตัว นะคะ ครับ